ไปห้าวันห้าคืนเลย สามีเครียดครับนี่หลับเหรอ
โอ้โหกลัวว่าจะเป็นอะไรจะโดนคุณสัยหรือเปล่า
ต้องร้อนถึงทีมสายใหม่ต้องรอดเลยครับ
โดนคลองผมสงสัยเยี่ยวไปเยี่ยวใส่สารเจ้าเขาแกยังบอกผมเลย

เนี่ยทีมงานสายไหมต้องรอดก็พยายามจะปลุกแล้วนะฮะ
นี่มีอุปกรณ์มาด้วยแต่ที่เรียกคุณยายคุณยาย
แต่จริงเขาอายุแค่หกสิบปีเท่านั้นเองนะครับ

คือคุณป้ามณฑิราคนนี้เนี่ยหลับไปยาวนานมากครับ
จนกระทั่งสามีของคุณป้าชื่อว่านายกัญญารัฐสมุทรอายุหกสิบเอ็ดปี
ต้องโทรแจ้งขอความช่วยเหลือแล้วว่า

เมียลุงเนี่ยนอนแข็งทื้อเลยไม่ตื่นมาห้าวันห้าคืนแล้ว
อยู่ในซอยสวัยประชาราชสิบเจ็ดอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีครับ
เรื่องต้นสามีเชื่อว่าเมียก็คือป้ามณฑิราน่าจะโดนคุณสัย

สัปดาห์ก่อนเนี่ยครับทั้งคู่พากันกลับบ้านไปทำธุระที่สุรินทร์
พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละที่ปฐุมธานี
ป้ามณฑิราเป็นลมล้มพับไปเลย

ละเมอว่า โทษนะฮะอาจจะไม่สุภาพนิดนึง
มึงเยี่ยวใส่ที่กูมึงต้องมาขอโทษกู

อ้าวคุณลุงกัญญาก็ตกใจสิอะไรเนี่ยทำไมมาละเมอแบบนี้

ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
บอกว่ามีการส่งป้ามณฑิราไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลปฐุมธานีแล้ว
พอตรวจไปพบว่ามีเลือดคั่งในสมองครับ

ซึ่งก็ถ้านับจนถึงตอนนี้เนี่ยจะเข้าวันที่เจ็ดแล้วนะฮะ
หลังจากนี้หากอาการยังไม่ดีขึ้น
คงจะต้องประสานไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
ถ้ารักษาด้วยวิทยาศาสตร์ไม่หาย
อาจจะต้องหันมาพึ่งทางศัยศาสตร์ครับ
เบื้องต้นเนี่ยคุณลุงกัญญาสามีของคุณป้ามณฑิราบอกว่า
มีการประสานไปยังอาจารย์ออสครับ ไม่ใช่อาจารย์ออสมอเกษตรนะ อันนี้อาจารย์ออสวัดสายไหมแถวลำลูกกาครับ ถ้าเกิดป้ามนทิราไม่หาย อ่าอ่า
อาจจะต้องนิมนต์พระอาจารย์ออสเนี่ยให้ไปช่วยหน่อยเพราะว่าท่านก็ขึ้นชื่อเรื่องแก้คุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
หวังว่าป้ามณฑิราจะตื่นเร็วนี้นะฮะ